ท่านผู้ชมครับหลังจากที่สบคนะฮะหรือแม้รัฐมนตรีว่า
การสาธารณสุขหรือว่านายกก็บอกนะฮะ ใครที่ฝ่าฝืนจัด ค่ะ
ปาร์ตี้นะแล้วก็นำไปสู่การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ย
ต้องแจ้งความดำเนินคดีต้องเอาผิด ล่าสุดห้า ค่ะ
โมงเย็นที่ผ่านมาครับนายพันศักดิ์เจริญสุขผู้
หน่วยการเขตสาธรกรุงเทพ เข้าแจ้งความที่สอนอทุ่ง
มหาเมฆกรณีเกิดการกระทำฝ่าฝืนกฎหมายในการจัด
งานปาร์ตี้วันเกิดของดีเจมะตูมแล้วมีผู้เข้าร่วม
งานเป็นจำนวนมากนะฮะจนเป็นเหตุให้เกิดการแพร่ระบาด
ของโควิดสิบเก้าสถานที่คือโรงแรมบรรยันทรีเขตสาธร
เมื่อเก้ามกราคมที่ผ่านมา ก็เลยอาศัยอำนาจของ
ฐานะเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อตามประกาศของกระทรวง
สุขนะครับเข้าแจ้งความกล่าวโทษแล้วก็ขอความร่วมมือ
สอนอทุ่งมหาเมฆให้สืบสวนหาความจริงหากพบ
ว่ามีหลักฐานหรือพยานยืนยันว่ามีการฝ่าฝืนหรือการ
กระทำความผิดจริงให้ดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้กระทำ
ความผิดโดยสำนักงานเขตสาธรณ์จะประสานความร่วมมือและติดตามผลอย่างใกล้ชิดนะครับ
หากผิดจริงถือว่าฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินพรบโรคติดต่อและประกาศของกรุงเทพมหานคร
เรื่องการสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว คือห้ามจัดงานเลี้ยงมั่วสุมชุมนุมอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ